คุณผู้ชมคะมีงานที่น่าสนใจค่ะแล้วก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
สำหรับงานนี้นะคะ งานมหานคร Bangkok Rising the Night of Light
งานฉลองครั้งยิ่งใหญ่ในโอกาสที่โครงการมหานคร
โครงการอสังหาริมทรัพย์แบบ Mixed Use High End โดยบริษัท
Development Corporation จำกัดมหาชนก่อสร้างแล้วเสร็จ
เป็นตึกที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ สูงถึง สามร้อยสิบสี่ เมตร โอ้โห
และไฮไลท์ของงานนะคะ คือการแสดงไลท์โชว์บนตึกสูงครั้งแรกของไทย
จะออกแบบให้ล้อไปกับแนวพิกเซลที่โอบล้อมตัวอาคารมองเห็นได้จากทั่วกรุงเทพ
จัดประกวดภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอจากการแสดงไลฟ์โชว์มอบรางวัลกว่าหมื่นรางวัล
รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทนะคะ รางวัลชนะเลิศมูลค่าถึง หนึ่งแสนบาท
คุณผู้ชมคะสามารถร่วมกิจกรรมได้แบบนี้ค่ะ ส่งภาพถ่ายหรือวิดีโอได้ สอง ช่องทาง
คือ Instagram กดติดตามมหานคร underscore Bangkok นะคะ
แล้วก็โพสต์รูปหรือวีดีโอพร้อมแฮชแท็กมหานคร
แล้วก็ติดแท็ก แอทมหานคร underscore Bangkok หรือว่าทาง Facebook
กดติดตามได้มหานคร บี เค เค โพสต์รูปหรือวิดีโอพร้อมแฮชแท็กมหานคร
แล้วก็แท็กไปแอดมหานคร บี เค เค ค่ะไปอ่านกติกา
ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือวันนี้นะคะ
ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา
นี่คือวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดการส่งภาพถ่ายและวิดีโอ
เข้าร่วมประกวดเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมรอชมรอถ่ายรูปหรือวิดีโอไลฟ์โชว์
ตึกมหานครตึกที่สูงที่สุดของไทยกันได้
วันนี้ล่ะค่ะตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ